ไปที่เชียงใหม่นะครับคุณผู้ชมครับดีเจคนนี้แค้นที่ถูกเลิกจ้าง
ก็เลยพังร้านซะเละเลยครับ
ดูกล้องวงจรปิดกันก่อนนี่คือร้านคาเฟ่ตะบนช้างเผือก
จังหวัดเชียงใหม่นะครับจับภาพเหตุการณ์ช่วงตีสี่ของสาม
พฤษภาคม ชายรูปร่างท้วมคนหนึ่งนะครับเคยเป็นดีเจ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านแล้วหยิบก้อนหินมาทุบกระจกนะฮะ
ครั้งแต่กระจกไม่แตกคราวนี้ก็เลยยกกระถางต้นไม้
คว่างใส่กระจกคราวนี้แตกครับแล้วก็ปลาข้าวของเข้าไปในร้านนะครับ
หรือกระจกหน้าร้านพังเสียหายแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
แล้วก็วนกลับมาอีกครั้งมาตะโกนด่าท้าทายให้เจ้าของร้านเนี่ยออกมา
นายธนดลวงชัยอายุยี่สิบห้าปีเป็นเจ้าของร้านนะครับ
อันนี้เจ้าของร้านเล่านะนะครับปิดร้านก็เกินเวลา
แล้วก็พาเพื่อนมานั่งดื่มเหล้าจนดึกจนดื่นแล้วเบิกค่าใช้จ่ายก็เกิน
พอหักเงินค่าจ้าง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยหักลบกลบหนี้กันนะ
ค่าใช้จ่ายที่พาเพื่อนมาดื่มเหล้าเงินเหลือสี่ร้อยบาทแค่นั้น
ไหนบอกจะแบ่งห้าสิบห้าสิบไงเจ้าของร้านชี้แจงบอก
นั่นมันหมายถึงตอนรับมาทำงานจริงไม่ใช่ตอนทดลองงานนะฮะ
โอเคล่ะถ้าผ่านทดลองงานตกลงจะเป็นหุ้นส่วนกัน ห้าสิบ
แต่ไม่ใช่ช่วงทดลองงานแน่นอน สงสัยคงแค้นใจแล้วมาก่อเหตุดังกล่าว
แล้วก็ยังโทรศัพท์มาข่มขู่จะทำร้ายเขาด้วย
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพช้างเผือกนะครับ
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าแสนหนึ่งต้องมีฮะ
อย่างปัญหาก็คือเอาเพื่อนอะไรมากินที่ร้าน
แบบปิดตีสามตีสองตีสามอย่างนี้ครับทำเออวายเปิดเพลงเปิดไฟอะไร
เพราะว่าร้านปกติจะปิดเที่ยงคืนอย่างนี้ตลอดครับ
ใช่ก็คือมันไม่ได้เสียให้เขาคือเสียที่เราโดยตรงเลยอย่างนี้

แต่เขาเป็นคนขอถอนเองครับเพราะว่าเขาไม่ไหวอย่างนี้เขา
รับแรงกดดันไม่ได้ ผู้สื่อ
ข่าวโทรศัพท์ไปหาดีเจผู้ก่อเหตุ

ว่าไม่สะดวกคุยนะแล้วก็ขอให้กับ
ข้อมูลกับตำรวจเท่านั้นแล้วก็ตัดสายทิ้งไปครับคุณผู้ชมฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์เพชรมุณีผู้กำกับการสพช้างเผือก
ท่านก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะขณะนี้
เตรียมขออนุมัติหมายจับนาย อัธรัตน์โพทองนพคุณอายุ สี่สิบสาม ปี
อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีในข้อหาทำลายทรัพย์แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์
แต่ตอนนี้ทราบว่าหนีกลับกรุงเทพมาแล้วครับ